คดีโหดเยี่ยมนะครับที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
นะฮะกรณีที่นางยุภาพรบุราณรัฐ อายุสี่สิบสี่ปีหรือว่าเจยุนะฮะ
เจยุเขียงเนื้อเป็นเจ้าของเขียงเนื้อชื่อดังในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ถูกคนร้ายบุกเข้าไป จี้ชิงทรัพย์นะครับแล้วก็แทงจนเจยุเนี่ยบาดเจ็บสาหัส อืม
เอาทองคำรูปภัณฑ์กับเงินสดหลบหนีไปด้วยนะครับอ่า
บ้านของเจยุอยู่ในบ้านพักที่บ้านโนนขาตำบลหัวหนองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
คือคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ย ยิงนะฮะยิงนะครับอ่า
ยิงเจยุเข้าที่ศีรษะตอนนี้กระสุนยังฝังอยู่ที่สมอง ค่ะ
บาดเจ็บสาหัสนะครับผู้ต้องสงสัยปรากฏว่าที่ตำรวจควบคุมตัวไว้สอบสวนนั้น
เป็นน้องชายสามีของเจยุเพราะว่ามีพยานที่เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งนะครับ
เป็นหลานชายวัยสี่ขวบของเจยุ ใช่ค่ะคือเป็นเด็กอายุยังน้อยอยู่เลย
ค่ะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วจะต้องมาเป็นพยานด้วย
ก็มีสหวิชาชีพนะครับเข้ามาร่วมกันสอบถาม
สอบข้อมูลจากหลานชายเจยุวัยสี่ขวบ
เห็นเหตุการณ์แล้วบอกว่าเนี่ยจำได้เลย
คนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุ
อีกคนนึง มีผ้าปิดบังใบหน้านะครับกำลังตามจับอยู่นะครับ
ความคืบหน้าคดีนี้นะครับมีคนร้ายสองคนเข้าไปชิงทรัพย์
ในบ้านพักของนางยุภาพรบุราณวัฒ
ว่าเจยุเขียงเนื้อนะฮะเจ้าของเขียงเนื้อชื่อดังที่จังหวัดขอนแก่น
นี่คือน้องชายสามีของเจยุเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เสื้อเทาเข้มเนี่ยนี่ฮะ เป็นผู้ต้องสงสัย คนนี้แหละค่ะ
ใช่ค่ะเป็นผู้ต้องสงสัยที่หลานชายวัยสี่ขวบบอกว่า
เห็นคนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุ

แต่ตำรวจบอกว่าก็ลักษณะการให้การก็ยังดูวกวนอยู่
ข้อมูลเรื่องเงินอะไรต่างนานามันยังไม่ตรงกับทรัพย์สินสิ่งต่าง

คนร้ายสองคนใช้ปืนยิงเจยุไปสองนัดนะครับ
ใช้มีดแทงด้วยนะ ส่วนใหญ่แล้วก็เข้าไปที่ศีรษะเลยนะครับ

ทองรูปภัณฑ์ที่ได้ไปน้ำหนักรวมนะฮะยี่สิบห้าบาท
มีเงินสดอีกสี่แสนห้าหมื่นบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้
ในที่เกิดเหตุมีพยานที่เห็นเหตุการณ์เป็นหลานชายของเจยุ

หลานชายเนี่ยบอกว่าคนนี้เลยนะครับ
คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุและเป็นผู้ก่อเหตุคือ
นายวรวุฒิบุราณรัฐอายุสี่สิบหกปี
เป็นน้องชายแท้ของสามีเจยุ
สามีเจยุชื่อนายวรวิทย์บุราณรัฐ
ตำรวจก็ควบคุมตัวนายวราวุฒิมาสอบปากคำนะ
ก็สอบปากคำเครียดทั้งคืนที่ผ่านมา
นายวราวุฒิยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับ
บอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรทั้งสิ้น
พันธุ์ตำรวจรีเจษดาแปงกริยา
สารวัตรสืบสวนสพบ้านไผ่บอกว่า
ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐาน
ประกอบกับคำให้การของพยานคนสำคัญ
ในที่เกิดเหตุที่เห็นเหตุการณ์
และขอสารจังหวัดขอนแก่นออกหมายจับ
นายวรวุฒิเรียบร้อยแล้วนะครับ
สารอนุมัติแล้วในข้อหาก็คือ

ร่วมกันชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง

พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจค้นบ้านของนายวรวุฒิ
ซึ่งอยู่ที่บ้านโจทย์น้อยตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น

ที่จะเชื่อมโยงกับการก่อเหตุในบ้านพักของเจยุ
แต่ว่าจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่า
นายวรวุฒิ เป็นคนที่เคยอาศัยอยู่กับพี่ชายแล้วก็เจยุที่บ้านของเจยุ

แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเจยุไม่ให้อยู่ด้วย
เขาก็เลยต้องกลับมาอยู่ที่บ้านแห่งนี้
ซึ่งอยู่ที่บ้านโจทย์น้อยตำบลชนบทอำเภอชนบท
ซึ่งห่างจากบ้านของเจยุ กับพี่ชายของตัวเองไปประมาณสามกิโลเมตร

ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน และพนักงานสอบสวน

เพื่อหาร่องรอยของคนร้ายแล้วก็หลักฐานเพิ่มเติม
วันนี้ไปตรวจค้นใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
จากการตรวจสอบพบหัวกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ซึ่งใกล้จุดที่เจยุนอนจมกองเลือดอยู่สองหัวนะครับ
เป็นหัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
ชนิดเดียวกับที่ฝังอยู่ที่ศีรษะของเจยุ
แล้วก็ไปสำรวจพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
ว่าจะมีใครได้ยินเสียงปืนหรือพบบุคคลต้องสงสัยเข้าออกบ้านเจยุในช่วงเกิดเหตุหรือไม่
ไปไล่เส้นทางการหลบหนีของคนร้ายตามกล้องวงจรปิดด้วย
ตอนนี้กำลังเร่งไล่ล่าคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุ
กับ นายวรวุฒิอีกคนหนึ่งนะครับ
พยานบอกว่าสวมหมวกผ้าปิดบังใบหน้าตอนที่มาก่อเหตุ
จากการสอบปากคำสามีของเจยุก็คือนายวรวิทย์พี่ชายของผู้ต้องหาคือนายวรวุฒิ
นายวรวิทย์บอกว่าทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปมีทองรูปภัณฑ์น้ำหนักเกือบห้าสิบบาท ค่ะ
แล้วก็มีเงินสด สี่แสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นเงินสดที่ได้มาจากการขายวัว สิบห้า ตัวก่อนเกิดเหตุเพียง สอง วัน
แต่จากการตรวจสอบของตำรวจพบว่าทรัพย์สินที่หายไป เป็นสร้อยคอทองคำรูปภัณฑ์กับกำไรข้อมือที่ติดตัวเจยุ
น้ำหนักเนี่ยมันยี่สิบกว่าบาท ไม่ถึงห้าสิบบาทอย่างที่สามีเจยุบอก
เงินสดยังไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วหายไปเท่าไหร่อะไรยังไงแน่
เพราะว่ามันยังมีเงินสดอีกกว่าห้าแสนบาทที่อยู่ในบ้านเจยุ
เรื่องต้นตำรวจมุ่งประเด็นการก่อเหตุนะครับว่าคนร้ายลงมือก็คือประสงค์ต่อชีวิต
แต่อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญและเชื่อว่าคนร้ายต้องเป็นคนใกล้ชิดกับครอบครัวเจยุด้วย
เพราะในที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยงัดแงะไม่มีร่องรอยรื้อค้นแต่มีร่องรอยการต่อสู้
เป็นที่น่าสังเกตว่าคนร้ายรู้การเคลื่อนไหวของเจยุ เก็บเงินที่ได้มาจากการขายวัวไว้จุดไหน
แล้วทำไมถึงเจาะจงไปเอาเพียงแค่เงินขายวัวสี่แสนห้าหมื่นบาท
มันยังมีเงินอีกตั้ง ห้าแสนหกหมื่น บาทที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
อยู่ในตระก้าซึ่งเจยุเนี่ยใส่เอาไว้ในห้องนอน
ใช่ คนร้ายไม่ได้เอาไปนะทำไมเอาไปแต่เงินขายวัวสี่แสนห้าหมื่นบาทนี่นะฮะ
แล้วก็ อาการของเจยุนะครับตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสนะยังไม่รู้สึกตัวอยู่ในความดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ
สภาวะตอนนี้คือสมองตายเพราะว่ากระสุนที่เข้าไปเนี่ยเข้าไปฝังอยู่ในสมองด้วย

เพราะว่าทั้งยิงทั้งแทงด้วย